พ่อม่ายเลิกร้างกับภรรยามาได้หลายปีแล้วนะคะ
แล้วก็เห็นเพื่อนบ้านบอกว่าจริงเขาก็ไม่ได้มีปัญหากับใคร
ญาติพี่น้องก็บอกว่าไม่ได้เป็นคนต้องไปมีเรื่องกับใคร
แต่อยู่ดีพบเป็นศพ
แล้วถูกยิงแบบจ่อขมับเลยนะคะ
แล้วผู้ก่อเหตุล่ะเป็นใคร
แต่ตำรวจมีการตั้งข้อสงสัยไว้กับผู้ชายคนหนึ่งค่ะ
ว่าผู้ชายคนนี้นี่แหละที่มีความคิดระแวง
กลัวว่าผู้ตายอาจจะไปยุ่งกับเมียเขา
ทั้งที่จริงเขาก็เลิกกับเมียเขาไปแล้วด้วยนะคะ

โดยเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นอยู่ตรงบริเวณหน้าบ้านพักที่อำเภอนาทม

ตรงบริเวณนั้นคุณผู้ชมคะมันเป็นสาลาไม้
เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยไปถึงก็ไปพบว่ามีศพ
ทราบชื่อต่อมาศพนี้คือนายวิธีธานิง
หรือว่าในน้องอายุห้าสิบเอ็ดปีแล้วนะคะ
น้องเนี่ยอยู่ในสภาพนอนหงายตรงม้านั่ง
ถูกยิงเข้าขมับซ้ายทะลุขวาเลยหนึ่งนัด
ลักษณะน่าจะเป็นการจ่อยิงด้วย
ไม่เห็นร่องรอยของการต่อสู้
ไม่พบปลอกกระสุนหรือหลักฐานอะไรใดเลย
เหตุการณ์เกิดขึ้น แปด มิถุนายนที่ผ่านมานี่เอง
ผู้ตายเนี่ยตำรวจไปสืบทราบมาว่า

แล้วก็เป็นช่างรับต่อเติมบ้าน
เป็นพ่อม่ายค่ะเพราะหย่าร้างกับภรรยามาถึง สี่ห้า ปีแล้ว
อยู่คนเดียวอาศัยอยู่บ้านหลังนี้ที่เกิดเหตุนี่แหละ
ก็ชอบมานอนเล่นตรงสาราไม้หน้าบ้านแบบนี้นะคะ
คาดว่าคนร้ายคงฉวยโอกาสจังหวะที่ในน้องเผลอหลับ
แล้วจ่อขมับยิงเลยทำให้คนตายไม่ทันตั้งตัว
เพราะการเสียชีวิตดูลักษณะแล้วมันไม่มีเรื่องของการต่อสู้ค่ะ
ส่วนตัวคนก่อเหตุตำรวจคาดเอาไว้แล้วเชื่อแบบนี้นะคะว่า
น่าจะเป็นเพื่อนบ้านนะคุณคิง ที่อยู่ติดกัน ครับ
เพราะอะไรตำรวจได้ข้อมูลมาค่ะว่า
เพื่อนบ้านรายนี้ หย่าร้างกับภรรยามา สองสาม ปี
ที่ผ่านมาตัวเขาพยายามง้อขอคืนดีกับภรรยามาโดยตลอด
แต่ภรรยาไม่ยอมคืนดีด้วยเขาสงสัยและเป็นคนขี้หึงภรรยาอยู่แล้ว
เลยอาจจะคิดได้ว่าในน้องคนตายนั้นเป็นต้นเหตุที่ทำให้เมียเขาอะไม่ยอมมาคืนดีด้วย
แล้วก็เลยกลายเป็นว่าก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุแบบนี้
มันเคยมีประวัติในลักษณะขู่ในน้องคนตายมาก่อนด้วย
เลยนะคะ เลยมั่นใจว่านี่อาจจะเป็นคนก่อเหตุ ทีมข่าวของเราค่ะเลยลงพื้นที่
ไปพูดคุยกับผู้ใหญ่บ้านนวลสะอาดนะคะนายบุญสรรแสนลาท่านผู้ใหญ่บ้านก็เปิดเผยแบบนี้
ไม่เคยจริงที่จะเห็นในน้องมีปัญหากับใคร

ก็มีปัญหากับเพื่อนบ้านที่บอกว่าอยู่ติดกันนั่นแหละ
ก็เคยมามีปัญหาปรึกษากันเรื่องนี้

เพื่อนบ้านคนนี้หึงหวงภรรยามาก
ระแวงว่าจะมาคบหาแล้วเขาจะไปเป็นชู้กับภรรยา
น้องถึงขั้นเคยมาปรึกษาตัวผู้ใหญ่บ้านบอกว่า

เข้าใจพูดคุยตกลงจับมือกันแล้วด้วย
ไม่คิดจริงมันยังมาเกิดแบบนี้ขึ้นอีกค่ะ
อ๋อใช่ไหม
มันน่าจะมาเกิดจากเรื่องหึงหวงภรรยาครับ

เพราะว่าคนที่เสียชีวิตนี่เคยไป

ว่า อ่า

มีความผัวพันกับภรรยาเขา

อาครัวคาดว่าจะฆ่าอย่างนี้นะครับ
ทีนี้เราก็เลยลองไปตามหาข้อมูลคุณผู้ชมค่ะ

ผู้ต้องสงสัยที่ตำรวจคาดว่า
จะเป็นเพื่อนบ้านที่ก่อเหตุนะ

ภรรยาค่ะชื่อนางอ๋อยอายุห้าสิบปี

บอกอดีตสามีเป็นคนอารมณ์ร้าย
และมีพฤติกรรมเกี่ยวข้องกับยาเสพติดด้วย
แต่ก็ไม่เคยมาทำร้ายอะไรเธอนะ

กลัวว่าจะมีคนเนี่ยมาคบหากับเธอ

ทั้งที่จริงก็เลิกกันไป สองสาม ปีแล้ว

ไม่เคยมีสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับเธอเลย

เคยเห็นอดีตสามีพกปืนสั้นไทยประดิษฐ์ติด
ตัวเอาไว้ตลอดค่ะ ข่อยว่ามันสูบมา สูบมาแล้วก็ประสาทร้อนล่ะ ก็คิดล่ะคิดว่าอัน เขาหันสิมาเล่นข่อยอยู่จังซี่นะ อืมก็เลยคิดก็เลยคันนี้จังซี่นะ อืมทีนี้ทางด้านแม่ค่ะของคนตายแม่ของในน้องนางทองดีธานิงอายุเจ็ดสิบแปดปีคุณแม่ก็อายุเยอะแล้วนะ
อะไรหรือลูกชายไปมีอะไรก็รู้แค่ว่าไม่ได้เป็นคนมีปัญหาอะไรกับใคร

แล้วถ้าเขามีปัญหาอะไรเขาก็ไม่เคยมาเล่าให้แม่ฟังหรอก

แต่ลูกชายดูแลแม่ทุกดูแลแม่เป็นอย่างดี
แวะมาหาแล้วมาส่งกับข้าว
เอาข้าวปลาอาหารมาให้ทุกวัน ดูแลแม่แบบนี้ตลอดเสียใจมากไม่คิดว่าลูกชายจะมาถูกฆ่าแบบนี้ค่ะตำรวจบอกในแบบนี้นะคะคุณผู้ชม มั่นใจว่าจะมีพยานหลักฐาน
พอที่เชื่อมโยงเอาผิดผู้ก่อเหตุได้
และน่าจะตามตัวได้ไม่ยากค่ะ